คุณผู้ชมครับเรื่องของประตูบ้าน
อย่าคิดว่าออกแป๊บเดียวนะแล้วไม่ล็อกก็ได้นะ

คนร้ายมันเดินเข้าบ้านสบายเลย
แต่งานนี้ก็เจอตำรวจน้ำดีอีกเหมือนกัน
แม้ว่าเป็นคดีแค่โทรศัพท์หายนะ
แต่ว่าตำรวจช่วยตามจนได้คืนฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
มีคนร้ายเป็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดที่หน้าบ้าน
จากนั้นก็ยืนเก้เก้กังแล้วเดินเข้าออกบ้านอยู่ สามสี่ รอบโดยที่บ้านไม่ได้ล็อกประตูไว้ครับ
เพราะคิดว่าออกไปข้างนอกแป๊บเดียว จึงไม่มีใครอยู่
พอกลับมาถึงบ้านพบว่าโทรศัพท์มือถือไอโฟนหายไป
ช่วงเย็นจึงไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนบางคอแหลม
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมาก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมคุณผู้ชมมีเบอร์แปลกโทรมา
บอกว่าโทรศัพท์ของคุณวางอยู่ที่หน้ารถส่งของนะ
ก็เลยติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่สายสืบนะครับ
ไปรับโทรศัพท์ เจ้าของรถส่งของเนี่ยโทรมาตามเบอร์ที่ผู้เสียหาย
เปิดโหมดศูนย์หายเอาไว้คุณผู้ชม แล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์ด้วย อืมค่ะ ค่ะ
โดยจุดที่คนร้ายเอาโทรศัพท์ไปวางไว้เนี่ยมันก็อยู่ไม่ไกลจากบ้าน
มันก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านจากกล้องวงจรปิดน่ะ
พบว่าคนร้ายเนี่ยก็เอาโทรศัพท์ไปวางไว้เนี่ยตรงเนี้ย นะฮะ
หลังก่อเหตุไม่นานในวันเดียวกันนั่นแหละครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะล็อกบ้านเด็ดขาด
ผู้โพสต์ระบุข้อความบอกว่าขอบคุณและชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่ช่วยตามเรื่องให้ถึงที่สุดแม้ว่าจะเป็นแค่คดีเล็กก็ตาม
แต่เจ้าหน้าที่สายสืบก็ตามเรื่องให้ตลอดกระทั่งได้โทรศัพท์คืน
แม้จะยังจับตัวคนร้ายไม่ได้แต่ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี
ตำรวจดีๆยังมีให้ประชาชนพึ่งได้เสมอขอเตือนเพื่อนๆอย่าชะล่าใจเปิดบ้านทิ้งไว้
เสี้ยววินาทีก็โดนผู้ไม่ประสงค์ดีบุกเข้ามาขโมยของถึงในบ้านได้ครับ
ข่าวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะครับเนื้อข่าวก็เป็นอุทาหรณ์เป็นอย่างดีอยู่แล้วครับ ค่ะ